คำแรกที่ลูกพี่พูดกับพี่คือ

เขาเห็นคนนั่งหันหน้าเข้ากำแพง
เฮ้ยไปตามดิใครมันนั่งอยู่ในห้องอะ
ช่างก็บอกไม่มีพี่เดินมาคนสุดท้าย
อาจจะเป็นภาพของศิลปินเอกของโลกนามว่า

ถ้าหากว่าท่านอยู่กับอู้จ